คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้ซึ่งมันไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยนะคะ
ตำรวจเนี่ยค่ะขับรถไล่ล่าคนขนยาเสพติดนะคะ
ซึ่งใช้รถของอาสากู้ภัยครับแล้วก็รถห้องเย็นอืม
สองคันนะคะเป็นรถนำทางคันหนึ่งเปิดทางอีกคันหนึ่งขับตาม
แล้วตำรวจไล่ล่าข้างในนั้นเนี่ยขนยาเสพติดค่ะคุณผู้ชมครับ
แล้วขับหนีตำรวจมาราทอนสี่จังหวัด เนี่ยค่ะแหกด่านหนีข้ามจังหวัด
พอสุดท้ายจวนตัวก็ทิ้งยาบ้าทิ้งรถหลบหนีไปนี่คือภาพจากกล้องหน้ารถ
ที่เราจะเห็นการทำงานของตำรวจนะคะคือ ขบวนการค้ายาเสพติดรายนี้
เอารถตู้กู้ชีพลำเลียงยาบ้าเข้ามาในพื้นที่จังหวัดสระบุรี
แหกด่านตรวจแล้วก็ขับฝ่ารถติดเข้าตัวเมืองสระบุรี
ตำรวจเนี่ยไล่ตามไปนะคะจนไปถึงแยกเรือนจำก็ขับย้อนสอน
จนกระทั่งมาถึงสามแยกโรงพยาบาลสระบุรี นะคะก็ขับปาดไปปาด
มาผ่าไฟแดงที่สี่แยกหน้าสพเมืองสระบุรี
เข้าสู่อำเภอหนองแคร์แล้วไปเข้าที่อำเภอวังน้อย
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาตำรวจขับตามไปอย่างกระชั้น
คือต้องเข้าใจว่าเป็นรถของอาสากู้ภัยเปิดไซเลนขับหนีค่ะ
คนที่อยู่บนถนนเขาก็ต้องเปิดทางให้เพราะว่าอันนี้คือเรื่องเร่งด่วน
คือหลายคนเขาก็จะต้องเปิดทางให้ เนี่ยค่ะตำรวจก็ขับไล่ตามไป ครับ
จนสุดท้ายเนี่ยค่ะผ่านอายุทยามุ่งหน้าธัญบุรีปฐุมธานี
พอเห็นโจรจวนตัวค่ะโยนของกลางยาบ้าหกกระสอบ
หกกระสอบนะคะคุณผู้ชมทิ้งกองขยะในซอยหทัยราษฎร์สามสิบเก้า
ที่คลองสามวาในนั้นเนี่ยมียาบ้าสองล้านสี่แสนเมตร
แล้วรถคันนี้ไปจอดทิ้งที่ซอยราชอุทิศ สี่สิบสี่ ที่มีนบุรี
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมแล้วก็มีรถกระบะคล้ายรถกู้ภัย
มารับคนขับรถตู้กู้ชีพออกไป รวมระยะทางที่ตำรวจไล่ตามมาเนี่ย
กว่าร้อยกิโลเมตรหนีข้ามสี่จังหวัดค่ะ
สระบุรีอายุทยาปฐุมกรุงเทพนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
วันนี้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ที่แยกห้วยบงสระบุรีค่ะ
ไปคุยกับชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกเมื่อวานนี้เขาอยู่ในบ้าน
เขาได้ยินเสียงรถฉุกเฉินก็ไม่ได้คิดอะไรก็เข้าใจเหมือนคนอื่นอื่น
ว่าเนี่ยรถกู้ภัยคงจะส่งคนป่วยก็รีบกันน่ะนะคะ
แล้วเห็นรถตู้กู้ภัยติดลมเร่งเครื่องเสียงดังเขาเลยออกมาดู
แล้วเห็นเขากลับรถหันหัวออกถนนใหญ่ตอนนั้นเนี่ยรถติดไฟแดงเต็มหมดเลย
รถกู้ชีพก็เลยพุ่งชนข้ามเลนไปอีกฝั่งนึงแล้วเขาก็ได้ยินเสียงปืนดัง สามสี่ นัดค่ะ
แล้วก็ได้ยินเสียงรถรถหมออะรถกู้ภัยอะมันขี่ผ่าน
และทีนี้ก็ไม่ได้คิดอะไรคิดว่ามันคงจะไปส่งคนป่วยอะไรประมาณนี้
แล้วทีนี้รู้สึกว่ามันจะมาติดลมตรงเนี้ยแล้วมันเร่งเครื่องเสียงดังไง
ดังมากเสียงดังมากจังหวะนั้นมันติดไฟแดงรถรถเต็มไปหมดเลย
มันไปไม่ได้หรอกแต่นี้มันพุ่งออกไปเลย
มันชนชนรถเขาที่จอดอยู่อะข้ามเลนไปฝั่งนู้นอะ
แล้วก็แล้วก็ผมได้ยินเสียงปืนสามสี่นัดแค่นั้นเอง
แต่แต่เราไม่เห็นว่าใครยิงใครไม่เห็นนะก็ตกใจตรงว่ามันมีเสียงปืนอะนะ
แต่ว่าแต่พอยังเห็นเห็นอย่างนี้ก็ก็คิดอะว่าคงจับ
ตำรวจไล่จับยาประมาณนั้นคิดคิดอย่างนี้อยู่แล้ว
เนี่ยค่ะดิฉันว่าคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็คงจะสับสนพอๆกันนะคะ
รถรถตำรวจวิ่งไล่รถกู้ภัย
แล้วรถกู้ภัยก็ขับรถชนรถคันอื่นแล้วมีเสียงปืนดัง
เนี่ยค่ะนะคะพลตำรวจตรีชยานนท์มีสติ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสระบุรีบอกว่า
ตำรวจติดตามแก๊งนี้มานานกว่าหนึ่งเดือนแล้วค่ะ
จับกลุ่มเอเย่นรายใหญ่แล้วขยายผลจนรู้ว่า
แก๊งนี้จะใช้รถตู้กู้ชีพนี่แหละค่ะ
ขนยาเสพติดจากอีสานตอนบนแล้วมีรถกระบะห้องเย็นนำทาง
จนเจอรถทั้งสองคันนี้ตรงแยกห้วยบงขับผ่านมา
ตำรวจเรียกตรวจแต่สองคันนี้ไม่หยุด
ก็เลยเอาปืนยิงยางรถกระบะจนหยุดรถเอาไว้ได้
จับผู้ต้องหาได้สองคนค่ะ
ส่วนรถตู้กู้ชีพเนี่ยค่ะ
สามีภรรยาขับรถคันนี้ทำงานอาสากู้ภัยมูลนิธิ
ตบตาตำรวจแอบขนยาบ้าตอนนี้กำลังตามตัวอยู่
สามีภรรยาค่ะก็คาดว่าสองสามวันจะออกหมายจับนะคะ
ส่วนคนขับรถนำทางนะคะสารภาพบอกว่ารับงานจริง
รับงานมานำทางดูด่านตรวจให้รถกู้ภัยขนยาเสพติดค่ะ
บัตรอาสากู้ภัยที่ตกอยู่ที่พื้นรถตู้ฝั่งคนนั่งเนี่ยยืนยันว่า
คือในไอซ์ซึ่งเป็นคนขับรถกระบะกู้ภัย
ที่ไปรับสองสามีภรรยาหลบหนีนะคะ
ตอนนี้ตำรวจบอกรู้ข้อมูลทั้งหมดแล้วค่ะ

มั่นใจนะคะว่าจับได้เพราะว่ามั่นใจว่ายังอยู่ในประเทศค่ะ